ฟังจากการรายงานสดเมื่อกี้

ต้องให้กำลังใจตำรวจกับเจ้าหน้าที่เขา
เพราะถ้าจะกวาดล้างกันแบบสิ้นซาก
ให้สิ้นซากขุดรากถอนโคน

กวนกันยังไงทำกันยังไง
ออยเอาล่ะตื่นขึ้นมา

เสมือนว่าไม่มีตัวตน
เอาเถอะถ้าไปคิดอย่างนั้น

พร้อมที่จะไปทำงานร่วมมือกับตำรวจ

ของอย.ที่จะมาดำเนินการตรวจสอบเรื่องนี้

นักข่าวเขารายงานสดเมื่อกี้

เพราะว่าคนมาจากต่างจังหวัด

เขาก็ไปแถวประตูน้ำ

แล้วออยไปอยู่ที่ไหนฮะ

แต่ว่าสิ่งที่จะนำมาขีดเส้นใต้

วันนี้ไทยรัฐพาดหัวข่าวใหญ่เลย

เขาจับมือกันครับ

ถอดหมด
โฆษณาหลอกลวงทั้งอาหาร

โอ้อวดเกินจริงถอดหมด

มีตั้งแต่พลโทพีรพงศ์มานกิจ

และรองประหลัดกระทรวงหนาสุขไปด้วย

เขาประชุมกันเรื่องว่า

ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเครื่องสำอาง

หลังการประชุมแล้วเนี่ย

มาประจำที่ศูนย์ตรวจสอบ
เนื้อหาวิทยุโทรทัศน์

และไม่ได้รับอนุญาตโฆษณา

แล้วถ้าพบว่ามีโฆษณาใด

กศธชมีคำสั่งระงับ

เป็นการชั่วคราวทันที
แล้วก็นำโฆษณาชิ้นนั้น
ส่งเข้าสู่กระบวนการพิจารณาต่อ
อันนี้เป็นผลพลอยได้
ที่ไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น
เพราะว่านี่มันจะนำไปสู่

กวาดล้างให้สิ้นซากอย่างที่ว่า

ชหลังจากเรามีวิทยุชุมชน

เรามีโทรทัศน์ดาวเทียมเป็นร้อยสถานี
เรามีเคเบิ้ลดาวเทียมต่างจังหวัด

มันโฆษณากันชนิดที่ว่า

เอาสินค้าอะไรมาก็ไม่รู้
สินค้าเพิ่มพลังปลูกเซ็ก
สินค้าเรื่องอาหารความสวยความงาม
สารพัดสารพันธุ์ออกโทรทัศน์
เคเมิลบ้างดาวเทียมบ้าง
กศธชเขาก็ไม่รู้จะทำยังไง
ไอ้ครั้นจะไปจับกลุ่ม

เจ้าหน้าที่เขารายงานว่าโทรทัศน์ดาวเทียม

แต่ปัญหาคือไม่รู้มันตั้งอยู่ที่ไหน
สถานีตั้งอยู่ที่ไหนไม่มีใครรู้
ห้องแถวไหนทาวน์เฮาวส์ที่ไหนบ้านไหนก็ไม่รู้
แต่ว่าออกอากาศได้ก็แล้วกัน
สุดท้ายขึ้นมากศธชทำได้ก็คือว่า
ต้องไปขอให้บริษัทที่เขารับส่งดาวเทียมไทยคม
ต้องระงับอย่าให้ออกอากาศ
ก็ทำกันถึงขนาดนั้นแต่เอาไม่อยู่หรอกครับ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคราวนี้
ก็ทำให้กศธชมีมาตรการใหม่
เชิญออยมาส่งเจ้าหน้าที่ออย.
ที่กศธชเขาจะมีห้องที่คอยเฝ้าระวัง
โทรทัศน์แต่ละช่องเคเบิ้ลดาวเทียมเขามีหมด
ให้มานั่งดูด้วยสินค้าแพรมออกมาบนหน้าจอ
ไม่ใช่ใครก็ทำออกโทรทัศน์ได้นะ

ถ้าออยพลิกดูแล้วเปิดรหัสดูแล้วไม่มีนี่
ไม่ได้ขอโฆษณาไม่ได้ขอออยมา

นี่เป็นการดักที่ต้นทาง
ฉะนั้นคราวนี้มันมาถึงเรื่องเรื่องที่เรียกว่าฝีแตกแล้ว
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันหลอกได้หลอกเอา

โดยเฉพาะสินค้าประเภทเสริมความงาม
บางอย่างเนี่ยได้ออยมา
แต่ว่าได้ออยมา มันก็ทำให้ คนหลงเชื่อ

ประเภทเห็ดประเภทอะไรประเภทโน่น
ประเภทนั่นบำรุงร่างกาย
ไปเอาชาวบ้านทำเนียนเลยครับ
ชาวบ้านแท้ยังนุ่งผ้าถุงอยู่เลย
คือไปเอานักแสดงมาเนี่ยเราก็รู้แล้ว

แต่ก่อนนี้สุขภาพย่ำแย่
หลังจากกินไอ้นี่เข้าไปแล้วสองเดือนสามเดือน
เริ่มเห็นผลจากคนไข้ติดเตียงนี่นี่เริ่ม

เอ๊ะมันขนาดนั้นเฉลอสาร

ว่าต้องพูดอย่างนี้ต้องพูดอย่างนี้

ประเภทนอนไม่ค่อยหลับ
หายใจไม่ค่อยออกกินไอ้นี่เข้าไปเถอะ

หายใจฟืดฟัดฟืดฟาดทรมานมาก

ไม่นึกเลยว่าเดี๋ยวนี้ชีวิตจะดีขึ้น
อ้าว ไปดูเถอะสินค้าพวกนี้

มีคำถามว่าหลงเชื่อแล้วซื้อไปกินแล้วไม่ได้ประโยชน์

แต่คนดูโทรทัศน์เนี่ยมันเยอะ
คนกินแล้วไม่ได้ประโยชน์เลิกซื้อก็เลิกไป
แต่คนที่หลงเชื่อเข้ามาใหม่อีกเท่าไหร่
มันรวยกันมหาศาลนี่ครับ
ฉะนั้นนี่แหละเป็นหน้าที่ที่
เราคิดว่าผลจากเรื่องนี้
จะทำให้มีการเอาจริงเอาจังมากขึ้น

กศธชมีหน้าที่ดำเนินการสั่งปิด

ถ้าไม่เชื่อยึดใบอนุญาต

เรื่องที่ถัดมาไหนก็ไหนเถอะ

เดี๋ยวนี้มันทำอะไรก็ได้
มันมีระบบมีระบบคอมพิวเตอร์

ค่อยขาวขึ้นเป็นสีชมพู

ไปดูพรีเซนเตอร์ตัวจริงดิครับ

ผิวนวลผิวละเมียดละมัย
เป็นสีชมพูมันทำได้หมด
ถึงแม้ว่าจะผ่านออย.

ออยควรที่จะมีเส้นแบ่งตรงไหน
จริงอยู่ครับโลกของการโฆษณาเนี่ย

แต่ว่ามันต้องมีเส้นแบ่งไหมครับ
ว่าที่คุณโฆษณานั้นเนี่ย
ทำให้คนอยากซื้อ กับการถึงขั้น

ไอ้ที่บอกว่าทาแล้วเจ็ดวันสิบวันเห็นผลเนี่ย
ลองเอาเอาแม่บ้าน
หรือใครก็ได้ที่ผิวกระดำกระด่าง
แล้วเรามาทาดูสินั่งเฝ้ากันเลยเจ็ดวันเนี่ย
วันเนี่ยเห็นผลตามที่ดาราคนนั้นบอกไหม
ถ้ามันไม่เห็นผลไม่อนุมัติให้โฆษณา
ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยกำลังจะบอกว่า
นอกจากเรื่องที่เกิดขึ้นเรื่องนี้แล้วเนี่ย
ของการโฆษณาที่เดี๋ยวนี้ใช้คอมพิวเตอร์
ไปทำยังไงก็ได้ไปทำแบบไหนก็ได้
ตามพวกนี้ทันไหมครับ
จะลุกขึ้นมาปกป้องประชาชนไหมครับว่า
อย่าให้ประชาชนหลงเชื่อ
อย่าไปคิดว่าประชาชนมีวิจารณญาณเอง
ใช่ครับคนระดับหนึ่งเนี่ยเขาไม่เชื่อ

แต่ว่าพี่น้องของเราอีกระดับหนึ่ง
ที่เขาดูโทรทัศน์แล้วเขาเชื่อ
แล้วใครจะปกป้องเขาอะ ใครจะ

ก็เจ้าหน้าที่ของรัฐนี่แหละครับ
คนที่ดูแลเรื่องโฆษณาคนที่ดูแลพวกนี้ล่ะ
นี่คือหน้าที่คุณที่คุณคอยดูแลว่า
อย่าให้ พ่อค้านักธุรกิจคนทำโฆษณาไปหลอกลวงเขา
คนทำโฆษณาดีมีเยอะครับ
แต่ว่าทุกวันนี้พอแข่งกันมากมันกลายเป็นอย่างนี้
ใครทำโฆษณาตรงไปตรงมา สินค้าขายไม่ได้
พวกที่ทำโฆษณาออกไปหลอกลวงออกไปทางหลอกลวง
ทำให้คนหลงเชื่อสินค้าขายดี
ในที่สุดคนที่ทำโฆษณาแบบตรงไปตรงมาไม่เวอร์มากเกินไป

คนที่คิดคำโฆษณาใช้เทคโนโลยีออกมากึ่งหลอกลวงสินค้าขายได้

คนที่จะช่วยตัดสินให้เขาก็คือคนที่มีหน้าที่ดูแลเรื่องพวกนี้
เอาล่ะไหนเราก็สู้เรื่องนี้กันมาในช่วงหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมา
วันนี้ก็ขีดเส้นใต้ว่า
กศธชกับออยกับกระทรวงสาธารณสุข
เขาจะดักที่ต้นทางแล้ว
ต่อไปนี้สินค้าไหนออกโทรทัศน์ไม่ว่าจะเป็นโทรทัศน์ทีวีดิจิตอล
ดาวเทียมเคเบิ้ลหลุดออกมาเขาสกัดต้นทาง

ในขณะเดียวกันตำรวจอีกทางหนึ่ง
เดินหน้าปราบปรามออยไปกับตำรวจบุคคลต่อ
ต้องบอกว่าถ้าไม่สิ้นซากคราวนี้
ถ้าไม่ขุดลากถอนโคนคราวนี้
เอาไม่อยู่ครับคุณมินครับคุณก๊อฟครับ
กลัวนะพอข่าวมันเงียบไปทุกอย่างมันก็จะเงียบตามไปด้วยเหมือนกัน
นั่นแหละนั่นแหละที่เราห่วงกันอยู่เรื่องนี้แหละ
เพราะว่าบ้านเราเนี่ยเป็นวัฒนธรรม ทำงานตามสื่อ